สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
นี่คือดวงตาของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ
สาเหตุที่เราให้ชมภาพนี้เพราะล่าสุดมีรายงานว่า
ดวงตาของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สามารถเป็นแหล่งเพาะเชื้อของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นานหลายสัปดาห์เลยค่ะ
หลังพบผู้ป่วยหญิงวัย หกสิบห้า ปีในอิตาลีมีอาการตาแดงหรือเยื่อตาขาวอักเสบ
และระคายเคืองตานานถึง ยี่สิบเอ็ด วัน นับจากที่มีอาการครั้งแรกค่ะ
โดยเธอคนนี้กลับมาจากการท่องเที่ยวที่เมืองอูฮันประเทศจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
ก่อนจะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการตาแดง
ติดเชื้อที่ดวงตาไอแห้งเจ็บคอและคัดจมูกแต่ไม่มีอาการไข้นะคะ
หลังจากนั้นสามวันค่ะดวงตาของเธอก็ยังแดงอยู่
ทางทีมแพทย์จึงได้ตรวจหาเชื้อจากเยื่อบุตา
และแม้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของการเข้ารับการรักษา เยื่อบุตาของเธอจะไม่ปรากฏเชื้อไวรัสแล้ว
ซึ่งนี่อาจยืนยันได้นะคะว่าเชื้อไวรัสโคโรนามีชีวิตอยู่ภายในดวงตาได้นานหลายวัน
และไม่ใช่เพียงแค่ความกังวลเกี่ยวกับอาการป่วยของเธอเท่านั้น

น้ำมูกและน้ำตาจากดวงตาของเธอ
สามารถแพร่เชื้อสู่คนอื่นได้ค่ะ

จะยังไม่ได้บรรจุอาการตาแดงเข้าไปในอาการแสดงสำคัญของผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่บุคลากรทางสาธารณสุขของหลายๆประเทศก็มีการจดบันทึกอาการเก็บไว้ค่ะ
ถือเป็นข้อมูลสำคัญในการนำไปพิจารณาจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการป้องกันและรักษา
สำหรับจักษุแพทย์ในอนาคตได้ค่ะ
เพราะเยื่อบูตาอาจไม่ได้เป็นเพียงช่องทางการรับเชื้อไวรัสเท่านั้น
แต่อาจเป็นแหล่งการติดต่อของโรคได้ค่ะ
ซึ่งทีมนักวิจัยยังเตือนด้วยนะคะว่า
ตาแดงอาจเป็นสัญญาณเตือนระยะแรก
ของการป่วยโควิด สิบเก้า ก็เป็นได้
ฉะนั้นทุกท่านต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ
สำหรับท่านใดที่อยากจะตัดผมหรือเข้าร้านเสริมสวยนะคะ
วันนี้เรามีข่าวร้ายจะแจ้งทราบค่ะ
ล่าสุดร้านเสริมสวยและร้านตัดผมกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศอังกฤษ
ต้องปิดร้านต่อไปอีกหกเดือน
หรืออย่างน้อยก็จนถึงปลายปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะ
หากว่านักวิทยาศาสตร์ระดับสูงของรัฐบาลยังไม่สามารถหาแนวทาง
ที่จะทำให้พวกเขากลับมาเปิดร้านได้อย่างปลอดภัย
และไม่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ

จะมีข่าวลือการยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ออกมาก็ตาม
แต่ทางรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษแมทแฮนค็อก

ก็จะยิ่งทำให้อังกฤษเผชิญหน้ากับคลื่นลูกที่สองของโควิด สิบเก้า

และนับตั้งแต่มีการประกาศมาตรการล็อกดาวน์

หรือให้คนใกล้ชิดตัดผมให้แทนค่ะ

หากรัฐบาลไทยให้ร้านทำผมกลับมาเปิดได้อีกครั้ง
จะมีมาตรการใดรองรับหรือไม่
ว่าจะปลอดภัยจากการติดเชื้อได้ค่ะ
สำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้นะคะ
เรียกได้ว่ามีแต่ข่าวดีเลยค่ะ
มีผู้ป่วยรายใหม่ลดลงเหลือแค่ สิบห้า ราย

ยอดสะสมผู้ติดเชื้ออยู่ที่

ก็เหลือผู้ป่วยเพียง สามร้อยสิบสี่ รายเท่านั้นค่ะ
ทำให้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

ซึ่งหากท่านใดนะคะที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ยะลา นนทบุรี ชลบุรี

หากพบว่าตัวเองมีอาการเสี่ยงว่าจะติดเชื้อ
หนึ่งและท่านอยู่ในจังหวัดที่มีความเข้มสูงเนี่ยที่มีการติดเชื้อสูง
เดินเข้ามานะครับในยังสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านท่าน
เพื่อขอรับการบริการในการตรวจได้เลยนะครับ
สำหรับสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะ
เริ่มกันที่ประเทศญี่ปุ่นล่าสุดยังคงไม่ดีขึ้นนะคะ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ราย

ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมรวมตอนนี้พุ่งสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ราย
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตสะสมรวมตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ศพแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะได้เกิดเรื่องดราม่าขึ้นในญี่ปุ่น
เมื่อนายอิจิโรมัซูอินายกเทศมนตรีเมืองโอซาก้า
ได้แสดงความเห็นระหว่างการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ว่าในช่วงระหว่างการแพร่ระบาดนี้
ชาวเมืองควรจะออกไปซื้อของเข้าบ้านเพียง สองถึงสาม วันครั้ง
และผู้ชายญี่ปุ่นก็ควรจะเป็นผู้ทำหน้าที่
ออกไปซื้ออาหารและของจำเป็นแทนบรรดาแม่บ้าน
เพราะนิสัยผู้หญิงญี่ปุ่นมักจะใช้เวลาในการช้อปปิ้งนานกว่าผู้ชาย
เพราะมักจะเสียเวลาอยู่กับการเลือกซื้อสินค้าและชั่งน้ำหนัก
เพื่อให้ได้ของที่คุ้มราคามากที่สุด
ในขณะที่ผู้ชายญี่ปุ่นจะตัดสินใจหยิบสินค้าที่ต้องการทันที
ทำให้ใช้เวลาในซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยกว่า
นั่นเท่ากับว่าเป็นการตอบโจทย์เรื่องมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมไปในตัว
ซึ่งแทบจะในทันทีที่มีการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวนะคะ
บรรดาเหล่าสาวแดนซากุระก็ด่าหน้าพาทัวร์ไปลงกับนายกเทศมนตรีโอซาก้า

โดยโชโกเอกาว่านักข่าวสาวสายแกร่งของญี่ปุ่น
ทวิตข้อความตอบโต้ทันทีว่า
ประชาชนย่อมรู้ดีว่าอะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำในชีวิตประจำวัน
โดยไม่เห็นจำเป็นต้องให้ใครมาคอยชี้แนะ
จนทำให้มีคนมารีทวิตมากกว่า สามพัน ครั้งค่ะ
ยังคอมเมนต์เติมเชื้อไฟลงไปอีกด้วยว่า

น่าจะเป็นเพราะนายกเทศมนตรีโอซาก้า
ไม่เคยออกไปซื้อของเข้าบ้านด้วยตัวเองเลยสักครั้งค่ะ
ร้อนแรงกันทีเดียวนะคะสำหรับที่ญี่ปุ่น
ขณะที่ดรมาเรียฟันเคิร์กโฮฟ
ผู้เชี่ยวชาญขององค์การอนามัยโลก
ก็ยอมรับนะคะว่ายังคงต้องใช้เวลานานอีกพอสมควร
สำหรับการค้นคว้าวิจัยเพื่อหาทางสร้างยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า
แม้ว่านักวิจัยจะพยายามทำงานกันอย่างหนัก
แต่ปัจจุบันนะคะยังคงไม่มีหลักฐานจากงานวิจัยใด
ที่มีแนวโน้มว่าจะใกล้เคียงกับคำตอบที่ชาวโลกต้องการค่ะ
อย่างไรก็ดีนะคะปัจจุบันมีผลการศึกษาที่น่าสนใจที่ประเทศเยอรมนี
ซึ่งพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยที่สามารถสร้างแอนตี้บอดี้ขึ้นมาต่อสู้
ไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นเรื่อย

กระทั่งล่าสุดไปอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรแล้วค่ะ
และภายหลังจากมีอาการป่วยขั้นวิกฤตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของอังกฤษมีอาการดีขึ้นแล้วค่ะ
คาดว่าน่าจะกลับไปทำงานที่บ้านเลขที่สิบถนนดาวนิ่งได้อีกครั้ง
ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ
ปิดท้ายวันนี้เราไปชมคลิปเหตุการณ์
ที่ทำให้ผู้บัญชาการเรือดำน้ำนิวเคลียร์แห่งราชนาวีอังกฤษ
ถูกสั่งสอบสวนและอาจถูกลงโทษทางวินัย
จนถึงขั้นถูกไล่ออกจากราชการกันนะคะ
โดยคลิปนี้เป็นบรรยากาศการจัดงานเลี้ยง
เปิดเพลงเต้นรำและปิ้งบาร์บีคิวของบรรดาลูกเรือกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย
ซึ่งจัดอยู่ข้างเรือดำน้ำในฐานทัพเรือดาวินพอร์ตประเทศอังกฤษ

หลังออกไปปฏิบัติการซ้อมรบในท้องทะเลมาเกือบสองเดือนค่ะ
ซึ่งหลังจากคลิปปาร์ตี้ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ
ก็ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเลย
เนื่องจากงานปาร์ตี้นี้ถูกจัดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่รัฐบาลอังกฤษ
มีคำสั่งล็อกดาวน์เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
นอกจากนี้นะคะในคลิปดังกล่าว
ยังปรากฏภาพของผู้บัญชาการเรือดำน้ำร่วมอยู่ในงานปาร์ตี้ด้วย

ผู้บัญชาการเรือดำน้ำรายนี้อาจเป็นผู้อนุญาตให้มีการจัดปาร์ตี้เช้าในครั้งนี้ค่ะ
อย่างไรก็ดีประเด็นปัญหาในเรื่องนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนเท่านั้นค่ะ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในที่ไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทาง
เว็บไซต์ Facebook YouTube และ Instagram ค่ะ